คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องใกล้ตัวเรื่องของการสักคิ้ว
ส่วนใหญ่เราจะได้ยินเรื่องของการสักคิ้วเพื่อความสวยงาม
ผู้หญิงก็ศักดิ์ผู้ชายก็ศักดิ์

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่านี่เขาสักคิ้วยักษ์

เอาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ
อันนี้คุณลุงไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เป็นการเสริมอำนาจค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
เสริมอำนาจบารมีป้องกันพูดผีปีศาจค่ะ
ภาพนี้ถูกเผยแพร่บนเพจเฟซบุ๊ก
ชมรมคนเลี้ยงผีขุนกวีศรีสยาม
ระบุว่าคิ้วยักษ์เสริมอำนาจบารมีป้องกันพูดผีปีศาจ

ครูบาอาจารย์สายยักษ์
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่สำนักวิมารอสูรของ

ในพื้นที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีนะคะ
ไปสอบถามเกี่ยวกับการสักคิ้วยักษ์
อาจารย์ขุนกวีบอกว่าอ๋อคุณลุงในภาพน่ะเหรอมาที่สำนัก
แกมาขอเองขอให้สักคิ้วยักษ์ให้หน่อย
อยากจะเสริมบารมีอยากจะโงเห้งดีค่ะ
เขาศรัทธาเขารักยักษ์อะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเอง

คนนี้เดินเข้ามาบอกผมอยากได้คิ้ว
คิ้วที่เป็นคิ้วของยักษ์เทวะ
เพื่อป้องกันพูดผีปีศาจแล้วก็เป็นอำนาจของเขา
เพราะคิ้วเขาดูไม่ค่อยสวยประมาณนั้น
นะ แล้วลายลายที่สัก
ลายคิ้วนะก็เป็นคิ้วของยักษ์เทวะ
ไง แล้วสักแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องอะไรอะคะ
ความสบายใจอะ แล้วก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี
เพราะได้ลงคาถาหัวใจทาเวศไป
คำว่าเวสะภูสะเนี่ยสามารถป้องกันคุณไสยมนต์ดำ

คุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับลุงพงศ์เลย

นายเวียรชัยอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะเป็นชาวคูบอล ครับ
ก็บอกว่าก็เกิดมาแบบไม่มีคิ้วเลย
เป็นคนไม่มีคิ้วตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นก็ไม่มีคิ้ว
ที่ไปสักคิ้วยักษ์เพราะว่าอยากเสริมโงเห้งให้ดูดี
พอศักดิ์มาแล้วเนี่ยมันดีมากเลยนะรู้สึกดีมาก
ไปไหนก็มีแต่คนทักไปไหนมีแต่คนยิ้มให้

คิ้วคุณลุงไงก็คงจะแบบอุ้ยคิ้วคุณลุง

ทักค่ะ มิ้วจะทักค่ะ แต่

เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะ
อันนี้ความเชื่อเราเราไม่ว่ากันเนาะ

บอกว่าพอมีคิ้วยักษ์แบบนี้มั่นใจมาก
สบายใจมีความสุขถ้ามีความสุขก็ดี

คุณลุงก็ดูหน้าเกรงขามไปอีกแบบนะ

ใช่ก็เป็นลายยักษ์ที่แบบงดงามอะค่ะ

อ่าโอ้โหนี่
อ้าว ต่ออีก ค่ะ